มาดูที่บางพลียังอยู่ที่สมุทรปราการค่ะคุณผู้ชม

แล้วก็บอกด้วยถามหานายกตู่เดี๋ยวลองดูสภาพหน่อย
ท่วมแบบนี้มาห้าวันแล้วค่ะ
สภาพน้ำท่วมนะครับหมู่บ้านพูนสุข
หมู่เจ็ดตำบลบางฉลงนะครับ
ท่วมสูงประมาณห้าสิบเซนนะครับ
ไร้คนดูแลนะครับไร้หน่วยงานดูแล
ตอนนี้ลำบากมากครับออกไปไหนไม่ได้เลย

รถผ่านนะเนอะ ที่ฝันฝันว่า

นะคะคุณผู้ชมแล้วก็เมื่อกี้เนี่ยคือเขาบอกพี่กัดเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
นี่คือในหมู่บ้านภูนศุกร์ค่ะซึ่งเจ้าของคลิปบอกว่าน้ำอะ
ท่วมสักประมาณห้าสิบเซนลำบากไปไหนไม่ได้เลย
ไม่มีหน่วยงานมาดูแลด้วย ซึ่งเราก็เข้าไปดูใน เฟซบุ๊ก ของคุณอารยาสารเนี่ยนะคะ
ก็เอาคลิปนี้มาโพสต์เอาไว้ติดแฮชแท็กไงถามหานายกตู่
ไม่ใช่พลเอกประยุทธ์นะหมายถึงนายกตู่นันทิดาแก้วบัวสาย
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ ครับ
แล้วเจ้าของคลิปบอกว่าในหมู่บ้านนี้หมู่บ้านภูนศุกร์เนี่ย
ตอนนี้มันไม่พูนสุขแล้วสิมันเต็มไปด้วยทุกข์แล้วสิ
เพราะว่าน้ำมันท่วมอยู่แบบนี้ชาวบ้านเขาอยู่กันห้าร้อยหลังคาเรือน
แล้วท่วมติดต่อกันห้าวันแล้วอะค่ะยังไม่มีหน่วยงานมาช่วยเหลือเลย
เอาก็ขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยนะคะ
ออกไปไหนไม่ได้เลย สมุทรปราการนี่หนักจริงๆคุณผู้ชม
ที่พื้นที่บางบ่อก็แถวน่าจะเอแบ็คบางนา
บางบ่อ นี่ทุกบางของสมุทรปราการเลยนะ คือเพราะฉะนั้นไม่ใช่บางบ่อแล้วไง
มันกลายเป็นท่วมแบบ ทุกบ่อแล้วกลายเป็นท่วมทุกบ่อแต่ว่าความช่วยเหลือกำลังหลั่งไหลไปช่วยอยู่คุณผู้ชม
อย่างคุณบินครับคุณบินเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์เนี่ย
ไปหาชาวบ้านเลยนะชาวบ้านนี่ต้องโอ้โหทุลักทุเล
ลุยน้ำออกมาต้อนรับเลยฮะ
ผมตัวไหนอะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ ชาวบ้านมาแล้วชาวบ้านมาแล้วชาวบ้านมาแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้ยดีใจมากเลยที่นึกถึงพวกเราอะ ครับมา
ดูระดับน้ำเนี่ยคุณผู้ชมเข่าแล้วนะ
มันข่าวแล้วแต่ว่าพี่เขาก็ยังดูยิ้มได้อยู่อืม
นี่ครับคุณบินเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์มาเลยฮะ
มาพร้อมกับทีมอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญู
ก็มาเจอผู้ที่เดือดร้อนจากน้ำท่วมรอการระบายในพื้นที่บางบ่อสมุทรปราการครับ
ชาวบ้านก็ลุยน้ำมาต้อนรับกันทุกคนก็ดูดีอกดีใจนะ
บอกว่าดีใจมากเลยที่คุณบินเอกพันธ์
ร่วมกับร่วมกระตันยูเนี่ยยังไม่ทอดทิ้งพวกเขาครับ
คุณบินบอกว่าคนในพื้นที่นี้ออกมาใช้ชีวิตตามปกติ
ไม่ค่อยได้แล้ว ก็ถ้าจะออกมาก็ทุลักทุเลหน่อย
แต่ก่อนหน้านี้ยังดีนะครับมีบางหน่วยงานเข้ามาช่วยเหลือบ้างแล้วครับ
คุณบินไม่ได้ไปตัวเปล่าไปพร้อมกับข้าว
ข้าวกล่องนะสี่ร้อยกล่องจะทำเสร็จร้อนเลยนี่
แจกกันแล้วก็มีน้ำดื่มมาให้ด้วย
แล้วก็มีอาหารแห้งมาให้อีกครอบครัวหนึ่งชุดครับ
โอ้มีขนมไหว้พระจันทร์ด้วยนะ เอามาให้ทุกครอบครัวเลยฮะ โอ้โห
ตอนนี้ก็ใครช่วยอะไรกันได้ก็ช่วยกันไปนะครับ
ทั้งข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มอะไรก็กำลังทยอยทยอยไป